คุณผู้ชมเคยเห็นไหมเวลาไปห้าง
ไปสถานที่ไหนก็ตามมันจะ มีช่องจอดสำหรับผู้พิการ อ่า

ถ้าคุณไม่ได้พิการคุณอย่าไปจอดเด็ดขาดเลยนะ

เพื่อที่ว่าสมมุติถ้าใครที่เป็นผู้พิการอยู่บนรถแล้วต้องใช้รถเข็นเนี่ย
เวลาเปิดประตูจะยกทีมันต้องใช้พื้นที่กว้างไง ถูกต้อง
ที่สนามบินสุวรรณภูมิจัดหนักเลยฮะ ครับ

ไปจอดตรงนี้คุณ คิดว่าใช่คนพิการเหรอ? ค่ะ
แล้วทางห้างเขาไปดูกล้องวงจรปิด
ไม่ใช่ผู้พิการจริงนะพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
เอาป้ายแบบนี้มาติดตรงกระจกหน้าเลย

โอ้โหเดี๋ยวได้ดังแน่ฮะรถคันนี้มีไม่เยอะด้วย
โพสต์นี้เขียนว่ามันต้องแบบนี้สิเอาให้อาย
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิล็อกล้อรถหรู

แล้วก็ติดป้ายแขวนหน้ากระจกเลย

ที่จอดรถเฉพาะผู้พิการและผู้สูงอายุ
คุณไม่ใช่ผู้พิการและผู้สูงอายุครับ
ดอม ดอม มาเอาไปยัง มีคลิปตอนมาเอารถปะ เต็มเต็มอะ ฮะ เออ

เดินมา เห็นป้ายแบบเนี้ย คงยืนอ่านอยู่สักพักนึงอะ แล้วเห็นป้ายเนอะ เออ ค่ะ

นี่แปลว่าไม่ใช่คันแรกหรือเปล่าพี่เบิร์ต
ถึงเตรียมไว้แบบนี้ เตรียมไว้เลยเนาะ ตรงนี้เป็นข่าวบ่อย
เป็นข่าวบ่อย ไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่คันแรกเออ
เป็นข่าวบ่อยแล้วก็จะเป็นลักษณะรถที่ราคาแพงซะด้วย
คุณผู้ชมเชื่อไหมผมนั่งอ่านป้ายสีแดงแล้วหน้าผมชา
เพราะคุณไม่ใช่คนพิการหรือผู้สูงอายุ

คือต้องดูนะว่าพิการร่างกาย
หรือว่าไม่ได้พิการร่างกายใจ